คุณผู้ชมครับ ถ้าว่ากันด้วยเรื่องราวของการกำเนิดเกิดขึ้นของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะฮะ
ตอนแรกเหมือนจะนิ่ง ๆ แล้วก็เหนื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ทันทีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้ว
เปิดตัว เปิดตัวว่าจะมาร่วมเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคนี้ทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคึกคักเลยนะฮะ
บรรดานักเลือกตั้งก็พุ่งเป้าหมายมาที่นี่ครับต้องการที่จะช่วยกันวาดฝันให้ลุงตู่เนี่ยเป็นนายกต่อให้ได้ในสมัยที่สาม
แต่ฝันนี้จะสำเร็จหรือเปล่าติดตามจากรายงานครับ
สนามการเมืองตื่นตัวขึ้นมาทันที หลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ว่ากันตามเนื้อผ้าลำพังชื่อชั้นของ
นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค
และนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค

ที่จะเชื้อเชิญให้บรรดานักการเมือง
ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่กลุ่มกวนต่างๆมาแจมได้

แต่ยังเป็นการวัดพลังทางการเมืองของตัวเองด้วย
ว่าจะสามารถเดินเข้าสู่สนามเลือกตั้งได้อย่างเต็มตัว
โดยไม่ต้องมีใครคอยพยุงได้หรือไม่

หลายกลุ่มเริ่มเคลื่อนไหวเข้ารวมไทยสร้างชาติ
ไม่ว่าจะเป็นนายไตรรงสุวรรณคีรีนักการเมืองรุ่นเก่า
นายชัชวัลคงอุดมหรือชัดเตาปูน
นายชุมพลกัญจนะอดีตสสสุราธานีพรรคประชาธิปัตย์เจ็ดสมัย
นายเสกสกลอัฐาวงศ์หรือแรมโบ

อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงสี่ภาค

เพราะยังมีอีกหลายชีวิตที่รอจังหวะเสียบอีกไม่น้อย

โดยเฉพาะพักประชาธิปัตย์และพักพลังประชารัฐ
แต่อย่างน้อยก็ต้องยอมรับว่าการมาของพลเอกประยุทธ์
สร้างแรงบวกให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติได้
แต่แรงบวกนี้ยังไม่เพียงพอที่จะสร้างแรงดึงดูดหรือแรงจูงใจ
ให้พวกบิ๊กเนมคนเด่นคนดังเข้ามาได้
แม้มือเก่าสามสีไตรรงสุวรรณคิรี
ของพลเอกประยุทธ์จะเป็นเหมือนใบเบิกทางชั้นดี

ว่าถ้าพักได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
จะต้องปฏิรูปและแก้กฎหมายใหม่ทั้งหมด

คือต้องปัดกวาดประเทศนี้ให้เกิดความสะอาดเลยนะ
คำว่าสกปรกเยอะมากหมายความว่ามีการ
ทุจริตคอร์รัปชันทุกวงการมากกว่าในอดีตมากๆ

ผมหวังว่าพรรคได้เป็นแกนนำรัฐบาล
หรือจะปฏิรูปกันจริงเลย
วันที่พูดกันมามันเคยมีการปฏิรูปกันจริงๆครับ
การปฏิรูปจริงๆมันต้องหมายถึง

มันถึงจะเกิดการปฏิรูปไม่ใช่พูดกันแต่ปาก

ถึงก็เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลกันเลยทีเดียว
แต่คงลืมไปว่าพักยังไม่มีความพร้อม
ในอีกหลายด้านทั้งกำลังคนและคะแนนนิยม
การจะเข็นผลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สาม
เป็นการมองข้ามช็อตเยอะเกินไป

คือทำยังไงให้ได้สอสอถึง ยี่สิบห้า คนก่อน

คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่เช่นนั้นก็ฝันสลาย
ช่วงนี้ตลาดคึกคักมากนะคะ

การโยกย้ายการวิ่งการเปลี่ยนการย้ายการทุกอย่างเลย
เขาบอกว่าตลาดคึกคักยิ่งกว่าตลาดสดอีก
เพราะว่าตอนนี้บางคนราคาพุ่งก็มี

ฉันจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวายังไงดีนะคะ

กับรายงานตลาดสดการเมืองค่ะ
ลารักนายก

ปี่กลองการเมืองบันเลงกันอย่างคึกคัก
ทุกพรรคเร่งจัดทัพรับเลือกตั้ง

แถมพวกเกรดเอต้นทุนทางสังคมสูง
ก็โก่งราคาสูงปรี๊ดทะลุเพดาน
สนนราคาอย่าให้แทรกเดี๋ยวใจสั่น

ถ้าได้ม้าดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
บางพักถึงกับสั่งท่อซิ่งตรงจากนครปฐม
เพื่อภารกิจดูดดีเพื่อเธอ
งานนี้มีทั้งดูดแบบเดี่ยว
ไปจนถึงดูดยกจังหวัด
แถมยังใช้แผนเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
ดูดบ่อเพื่อนซะงั้นง่ายดี

ก็หน้าเขียวหน้าเหลืองร้องเสียงหลง
ไอ้ยา ลูกน้องอัวเงินมาผ้าหลุด

ธนกิจการเมืองรุ่งเรืองเมื่อไหร่

ทุจริตกันบานเบิก บอกแล้วไงว่าไม่เคยดู